เราต้องตั้งสมมติฐานไว้แล้วนะว่าว่าน่าจะเกี่ยวว่าว่าน่าจะมีความรู้
จากตรงนี้ นะเพราะพี่สาวเป็นเจ้าของร้านร้านเภสัชร้านขายยา
และเป็นเภสัชด้วยนะครับ อยู่ในอยู่ในตัวอำเภอในโพธารามนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง

อีกอย่างหนึ่งก็คือผลแพทย์รามานะครับ
ก็พบผลแพทย์รามาผลแพทย์ผ่าศพนะ
ก็ยืนยันแล้วว่าผลผ่าศพ

เคสของสารวัตรผู้หญิงที่เสียชีวิตผลผ่าศพตรงกันเกิดจากไซยาไนด์
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่คดีที่เป็นที่พูดถึงกันทั้งเมืองแล้ว
ตกลงแล้วคนคนหนึ่งจะสามารถก่อคดีได้มากมาย
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบกว่าศพณขณะนี้ได้จริงหรือนะครับ
ที่ไปปล่อยปลากันแถวราชบุรีแล้วก็วูบเสียชีวิตไปเลย
แล้วก็เกี่ยวพันมาถึงกรณีของแอมที่ทีแรกก็ปฏิเสธหลายสิ่ง
อย่างท่านตามคดีกันมาตลอดอยู่แล้วคำถามณวันนี้เนี่ยมัน
มีมากมายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
แง่มุมต่างว่าตกลงแล้วในทางคดีนี้เนี่ยมันจะเป็นไป
ทิศทางแบบไหนอย่างไรได้บ้างทั้งในแง่ของนิติวิทยาศาสตร์ใน
แง่ของอาชญาวิทยาและในแง่ของทางคดีเลยแบบทางทนายความ
เลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญในรายการของผม
นะครับเปิดปากกับภาคภูมิสามท่านครบถ้วนทั้งสามทางนะครับ
ท่านแรกนะฮะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาชญาวิทยา
นะครับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูล
นักอาชญาวิทยาผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการ
คณะอาชญาวิทยาของมรังสิตนะครับ อีกท่านหนึ่งนะฮะรองศาสต
อาจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทาง
ด้านนิติเวชศาสตร์จากมสวหรือว่าคุณหมอหมูที่ทุกท่าน
รู้จักดีและอีกท่านหนึ่งทางด้านคดีทางด้านทนายความทนาย
เดชากิติวิทยานันท์เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์สวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณหมอหมูนะฮะอาจารย์กิจสนพงศ์
และทนายเดชา คดีนี้คนพูดถึงกันเยอะมาก
นะฮะเดี๋ยวคงคงจะได้สอบถามกันในแต่ละแง่มุมนะครับ
ผมขอตามความคืบหน้าทางคดีก่อนนะฮะทุกผู้ชมครับคดีของคุณก้อยเนี่ย
มันต่อเนื่องมาจากคดีของคุณก้อยที่แอมเขาตกเป็นผู้ต้องหา
ในคดีในขณะนี้เนี่ยนะฮะในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ย
มีญาติของผู้เสียชีวิตที่เขารู้จักกับแอม
เขาออกมาให้ข้อมูลออกมาร้องขอความเป็นธรรมหรือว่าตั้งความสงสัย
กับการเสียชีวิตของญาติเขาอีกมากมายเยอะแยะหมดมีคุณระพี
เป็นศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะฮะคุณระพีเป็นรุ่นพี่
เป็นคนที่คุณก้อยนับถือมากนะฮะแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือทางด้านคดีด้วยนะครับ
ผมขอคุยกับคุณระพีก่อนนะฮะทุกผู้ชมครับคุณระพีชำนาญเรือนะฮะ
ซึ่ง เข้ามาประสานงานตรงนี้ล่าสุดคุณระพีเนี่ย
ได้โพสต์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า บอกใครมีญาติพี่น้อง
ที่รู้จักกับแอมไม่ว่าจะเป็นการเล่นแชร์เอาไว้
ให้ยืมเงินเอาไว้นะหรือว่าให้เงินแอมเพื่อเอาไปปล่อยกู้เก็บดอก
ให้เอารถไปจำนองจำนำอะไรด้วยกันก็ตามอะไรเนี่ย
หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยให้ติดต่อมาด่วน
เดี๋ยวถามคุณระพีหน่อยว่าล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับ

สวัสดีครับพี่ภาคภูมิและท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับครับ
คุณระพีที่ที่โพสต์ถามไป
ตอนนี้มีใครติดต่ออะไรมาเพิ่มเติมบ้างไหมครับจากเมื่อวานนี้
แล้วก็เอ่อที่สาเหตุที่โพสต์เนี่ยนะครับเอ่อ
เราเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ที่ดูและสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
ที่มีญาติญาติเนี่ยนะครับมีลักษณะการเสียชีวิตแบบน้องก้อย
ความเกี่ยวพันธุ์เกี่ยวยงกับนสแอมแต่ทั้งหมดทั้ง
มวลเราไม่ได้กล่าวหานอสอแอมว่านอสอแอมเป็นผู้เอ่อ
ทำให้เขาเสียชีวิตนะครับ ครับผมล่าสุดมาเมื่อเช้านะครับ
เมื่อเช้าเลยนะครับ ก็มีญาติติดต่อมาหลังจากที่โพสต์นะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าทางรายการรายการหนึ่งเนี่ยก็น่าจะได้ข้อมูลแล้ว
นะครับพอดีผมติดเรื่องรายการหลายอันก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมาก
นะครับเอาเป็นว่าชื่อนิดนะครับแล้วก็เป็นวิศวกรนะครับอยู่
นครปฐมแต่ตัวเขาอยู่ทางอีสานนะครับบ้านเกิดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้
เนี่ยถ้าเกิดว่าผมได้ข้อมูลอะไรเนี่ยก็จะครับ แล้วก็คุณนิ
นี่คือคนที่เสียชีวิตเหรอฮะญาติของคุณนิดติดต่อมาอย่างนี้
ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่ครับญาติเขาญาติเขาเป็นคนติดต่อมา
ครับ ประมาณสองเคสนะครับพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเปิดเผยบอกชื่อ
บอกนามสกุลอะไรได้เนี่ยน่าจะน่าจะประมาณพรุ่งนี้
แสดงว่าวันนี้ ติดต่อ วันนี้มีติดต่อเพิ่มเข้ามาอีกสองเคส
ญาติของผู้ที่เสียชีวิต ถ้ารวมกับเมื่อวานเมื่อวานก็สิบสามสิบสี่
แล้วนะไม่ไม่นับผู้ที่รอดชีวิตนะ เท่ากับปลาเข้าไปเนี่ย
จะเป็นสิบห้าแล้วนะฮะ ครับครับประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
อ่าคุณระพีฮะในในกรณีของคุณก้อยเนี่ย
ถ้าเป็นคดีหลักเนี่ยคือคดีคุณก้อยนะขณะนี้มีอยู่คดีเดียวแหละ
แอมก็ถูกแจ้งข้อหาเนี่ยคุณระพีก็เข้ามาดูแลตรงนี้ให้ด้วยเนี่ย
ช่วยประสานงานต่างเนี่ย มีความหนักใจมากน้อยขนาดไหน
เฉพาะล่าสุดเขาบอก คุณก้อยมีประวัติเคยรักษาอาการทางจิตเนี่ย
ไม่ใช่คุณก้อยขออภัยคุณแอมคุณแอม ครับผม ฮัลโหลครับ
อ่าที่ที่มีข่าวว่าคุณแอมเนี่ยเขาเคยมีประวัติรักษาอาการทางจิตตรงนี้เนี่ย
ทำให้เรามีความหนักใจมากน้อยขนาดไหนไหมฮะ ครับคืออย่างนี้ครับ
ในเรื่องของคดีเนี่ยนะครับ ทางผมเนี่ย มั่นใจทางทีมของท่าน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองพบตรนะครับ มั่นใจว่าท่านเนี่ยเอ่อ
จะทำอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะการออกหมายจับที่คดีรุนแรงแบบนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่า ท่านมีพยานหลักฐานพอสมควรนะครับ
ก็ได้ปรึกษากับทางผู้รู้ทางด้านกฎหมายทนายจุ๊กรูนะครับ
ทนายเดชานะครับ นี่นั่งนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่กับผมด้วย ครับครับ
เมื่อกี้ก็เจอกันทีนี้ก็ไม่เป็นผลครับ
ผ่านมาแล้วห้าปีนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวล
ก็เป็นข้อต่อสู้ของของของนส
แอมนะครับซึ่งก็อันนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ
ว่าผมหนักใจไหมไม่ได้หนักใจครับ อืมอะเดี๋ยวคุณระพีพรุ่งนี้
ผมเชิญมาที่รายการนะฮะวันนี้ผมขอเบื้องต้นเรื่องข้อมูลตัวเลขก่อน
ครับผม ครับขอบพระคุณนะฮะสำหรับข้อมูลนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันครับสวัสดีครับคุณระพีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี อ่าเอาเป็นว่าวันนี้มีญาติของผู้ที่เขารู้จักกับแอม
แล้วเขาเสียชีวิต แจ้งเหตุความสงสัยเพิ่มเข้ามาอีกสอง
คือรวมแล้วผมว่าก็สักสิบห้าแล้วนะฮะเอาละครับผมคงต้องเรียนถามทั้งสามท่านนะครับ
คือก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าในแง่ของใครสักคนหนึ่งที่จะก่อคดีลักษณะ
คือคุณแอมเนี่ยต้องต้องต้องเรียนไว้ก่อนว่าเธอปฏิเสธข้อหานะฮะ
คดีของคุณก้อยนะฮะแล้วก็เคสอื่นเนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรกันอย่างเป็นทางการ
แต่ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ก่อคดีแบบ สิบกว่าสิบกว่าศพอย่างเงี้ยในการ วางยา
เอาสายนายผสมอะไรให้กินให้ดื่มเพื่อจะฆ่าคนเป็นเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
ฆาตกรรมต่อเนื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ไหมฮะ
เอาทางไหนก่อนดีอาชญาวิทยาหรือว่านิติวิทยาศาสตร์ก่อนดี ทางอาจารย์กฤษณพงศ์ก่อนก็แล้วกัน
จริงเราก็ต้องดูถึงสาเหตุมูลเหตุแรงจูงใจนะครับ
ว่าเขากระทำไปเนี่ยประสงค์อะไรอ่า
เท่าที่มีการสืบสวนและที่เราทราบณขณะนี้ในเคสก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็จะพบว่ามีความเกี่ยวข้องผู้เสียชีวิตนะครับมีความเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหา
ไม่ว่าจะเป็นมีการให้ยืมเงิน ชักชวนมาปล่อยเงินกู้ หรือร่วมกัน อ่า
เป็นวงแชร์ตั้งวงแชร์ขึ้นมาแล้วในวงแชร์ก็มีการบางคนก็เสียชีวิต
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นข้อสงสัยครับ
ว่าทำไมถ้าเอาผู้ต้องหาเป็นศูนย์กลางแล้วลากออกไปเนี่ย
จะพบว่าบุคคลใกล้ชิดเนี่ย เสียชีวิตและมีรูปแบบแผนประทุษกรรมที่คล้ายๆกัน
อันนี้หมายถึงว่าคดีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะใช่ครับ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่คดีของของแอมที่ว่าเขาถูกกล่าวหาในขณะนี้ รวมทั้งอ่า
ใช่ครับรวมทั้งในคดีณขณะนี้ด้วย คือถ้าคดีของแอมณขณะนี้
บิ๊กโจ๊กเคยให้สัมภาษณ์บอกว่ามูลเหตุมีอยู่สองเรื่องคืออ่า
หวังต่อทรัพย์กับเรื่องหนี้สินล้างหนี้ ซึ่งอาจารย์ยุทธพงศ์
บอกว่าในคดีก่อนก่อนที่มันเคยเกิดขึ้นมันเคยมีมาแล้ว
แล้วมูลเหตุมันก็คล้ายคล้ายกันอย่างเงี้ ครับคือโดยหลักการเนี่ย
คนที่กระทำความผิดถ้าเขากระทำแล้วเนี่ยสำเร็จครับ
เขาก็จะยึดรูปแบบที่เขากระทำเนี่ยอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย
มีการสืบสวนติดตามจับกลุ่มได้จากเจ้าที่ ก็จะรู้แล้วว่าเขาเนี่ยกระทำ
ผมมักจะมีการพูดก่อนหน้านี้นะครับว่าทำไมในเคสแรก ๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ย
การสืบสวนการสอบสวนตรงนี้น่าจะต้องได้ข้อมูลอะไรมาพอสมควร
เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เกิดรายที่สาม สี่ ห้า หก ต่อต่อไปครับ
แต่แต่คราวนี้เนี่ยมันมาโอ้โหถ้าถ้านับจากเคสของคุณก้อยนะ
แล้วมีญาติที่เขาสงสัยมาเนี่ยมันเพิ่มมาสิบกว่าศพเนี่ยฮะ คุณคุณหมอหมูคิดว่า
เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันมันเคยเกิดขึ้นมามาแล้วแล้วมันมันเยอะขนาดนี้มันมีไหมฮะ
ครับคือถ้าในประเทศไทยนี่เรายังไม่เคยได้ยินข่าวนะครับ
ด้วยสารสายนายนะครับมาก็เกิดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ก็มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับ ชื่อชิซุโกะคาเนอินะครับ
คนนี้ก็อายุพอสมควรแล้วหกสิบกว่า
แล้วก็ใช้วิธีหลอกให้รักนะครับผ่านทางอินเทอร์เน็ต
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแต่งงานกัน
หลังจากแต่งงานเนี่ยก็จะมีการให้ยานะครับเป็นลักษณะเป็นแคปซูล
ใส่สารสายนายแล้วก็ให้รับประทานแล้วก็เสียชีวิต ครับ
ทั้งหมดเนี่ยสี่ลายนะครับมาจับได้ลายที่สี่
แต่ในความเป็นจริงคือตำรวจเองของญี่ปุ่นเองก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า

แต่หลักฐานที่มีเพียงพอเนี่ยมีอยู่สี่ราย
แล้วทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์ทั้งสิ้น
เนื่องจากว่าตัวของตัวผู้หญิงเองเนี่ยนะครับคุณชิซุโกะ
ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน
แล้วก็ใช้วิธีการหลอกแต่งงานเพื่อจะได้รับมรดก
คดีแบบนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะที่คล้ายกัน
จริงแล้วในกรณีของการใช้พิษนะครับในการฆาตกรรมต่อเนื่องเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเจอในกลุ่มของคนที่เป็นฆาตกรรมต่อเนื่องที่เป็นผู้หญิง
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะไปใช้เรื่องของอาวุธมากกว่า อ่า
กรณีแบบนี้มีครับแต่ในประเทศไทยเนี่ย ก็เพิ่งเคยได้ยินครับ
ว่าถ้าเป็นจริงนะครับซึ่งตอนนี้ต้องเรียนว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปใดทั้งสิ้น
คือในประเทศไทยเราไม่เคยเราไม่เคยได้ยินว่ามีคดี การฆาตกรรมต่อเนื่อง
นายเดชาเคยเจอคดีวางยาพิษฆ่ากันตายอย่างนี้
อันนี้ผมว่าต้องเคยเจอเคยเจอไหมครับ
ก็เคยเจอแต่รับว่าความไม่เจอแต่ไปค้นคำพิพากษาฎีกาเก่าๆ

ก็เป็นลักษณะการวางยาพิษ นะครับ
กี่ศพกี่ศพ ที่เคยเจอ ศพเดียว อ่า ศพเดียวเยอะเยอะเยอะ

ไม่เคยเคยเจอคดีนี้คดีแรกที่เท่าที่เห็นนะ
แต่คราวนี้ผมอยากจะบอกว่าคนที่กระทำความผิดซ้ำเนี่ย
ก็แสดงว่าทำแล้วเนี่ยมันคนจับไม่ได้

เพราะฉะนั้นก็ทำหลายครั้งก็จะรู้สึกเฉย
เราจะสังเกตว่าผู้ต้องหาในคดีนี้จะไม่ได้สะทกสถานเลย
ไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจอะไรต่าง
บางเคสบางอะไรก็ยังไปฉลองวันเกิดอะไรต่าง

มันก็แบบมีจิตใจที่ผิดมนุษย์นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำมาสมมตินะทำมาสิบห้าครั้งสิบครั้งอะไรเงี้ย ครับ
ไม่มีใครจับได้เคสนี้เขาก็ไม่เขาก็มั่นใจไม่กลัว นะครับ อ่า
ยิ่งถ้าเกิดมาได้ทนายความที่แบบใจถึงพึ่งได้
หญิงมั่นใจมั่นอะไรต่างที่ก็อะไรหน้ามั่นอะไรอะ
เขายิ่งไปใหญ่เลยติดปีกเลยนะครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเคสของคุณก้อยกับเคสของคนอื่น
ที่เป็นญาติของผู้ที่เขาเสียชีวิตแล้วเขารู้จักกับแอม
แล้วเขาออกมาให้ข้อมูลในขณะนี้เนี่ย
ทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะคุณก้อยหนึ่งกับอีกกลุ่มของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
คือมันจะเชื่อมโยงกันได้ยังไงหรือจะสามารถเอาผิดได้มากน้อยขนาดไหน
โดยเฉพาะผู้ที่เคยเคยรู้จักแอมแล้วเสียชีวิตไปแล้ว เผาศพไปแล้ว
อย่างนี้มันจะตรวจสอบยังไง มันจะดูกันยังไง
ขอพักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาถามกันหน่อยนะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิเอาละ
ครับทุกผู้ชมครับเราคุยกันต่อนะฮะเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
ไว้ก่อนเธอปฏิเสธข้อหานะครับทีนี้มีอีกหลายศพที่
ญาติเขาสงสัยเพราะรู้จักกับแอม เคยทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างด้วย
อยู่ดีก็เสียชีวิตไปคล้ายกับคุณก้อยนี่แหละ
ผมก็เลยอยากต้องถามหน่อยฮะว่าในมุมของของคดีที่
ไม่ใช่คดี ญาติของผู้ที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้
ที่เคยเกิดเหตุไปแล้วแล้วเขามาติดใจสงสัย
ณวันนี้เนี่ยมันจะพิสูจน์กันได้ยังไงฮะ
ถ้าเกิดเอาในแง่ของทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนหมอหมู มัน
มันยังพิสูจน์ได้ไหมโดยเฉพาะศพที่เผาไปแล้ว
คือต้องเรียนอย่างนี้ในกรณีศพเผาเนี่ย
แน่นอนชัดเจนว่าไม่มีหลักฐาน ที่จะมาตรวจสอบได้แล้วนะครับ
ในตัวศพนะครับแต่ในแต่ละลายเนี่ยต้องไปดูในรายละเอียดนะครับว่า
แต่ละลายได้มีการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลบ้างหรือไม่
นะครับตามข้อมูลเนี่ยมีบางรายที่ไปที่โรงพยาบาล
ก็ยังไม่ทันได้เสียชีวิตได้รักษานะครับ
บางรายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางรายเสียชีวิตก่อนนำส่งถึงโรงพยาบาล
พวกนี้มันจะมีรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับการรักษา
ในระดับหนึ่งที่พอจะเอามาดูข้อมูลได้นะครับ
ในขณะเดียวกันก็ในส่วนของสาเหตุการเสียชีวิต

มันเป็นหนังสือรับรองการตายในเบื้องต้นนะครับ

ฉบับก็ให้ข้อมูลที่พอสมควรที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้
บางฉบับอาจจะเป็นข้อมูลที่อาจจะยังเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการรวบรวมพยาหลักฐานนะครับ
ซึ่งทางตำรวจเองก็คงต้องไปสอบแพทย์ที่เกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อขอข้อมูลแล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญดูความเชื่อมโยง

แต่แน่นอนนั่นคือแค่เป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานที่จะเอาไปใช้นะครับ
อื่นเนี่ยก็คงจะต้องมีการหาเรื่องพฤติกรรมแวดล้อม

สำหรับกรณีศพที่ทำการเผาไปแล้วนะครับ อ่า

เราสามารถไปดูย้อนหลังในเชิงคดีได้ไหมฮะว่า
แต่เราสงสัยแล้วว่าคดีที่เกิดขึ้นกับคนนั้น
ญาติเราในวันนั้นที่เราที่รู้จักกับผู้ต้องหาคนนี้เหมือนกันเนี่ย

ครับคือโดยหลักการทำงานของตำรวจก็ทำอยู่สองอย่างหลักนะ
หนึ่งคือสืบสวนกับสองสอบสวน
การสืบสวนหมายความว่าการแสวงหาพยานหลักฐาน
ซึ่งตรงนี้จากพฤติการของคนร้ายเรารู้แล้วว่าผู้ต้องสัยผู้ต้องหาคือคนนี้คือใคร
รูปแบบพฤติการในการก่อเหตุเราก็ทราบแล้ว
เป็นคล้ายกันมีการวางยาเหยื่อผู้เสียชีวิต
ประการต่อมาคือการสร้างความสนิทสนมคุ้นเคยจนกระทั่งเหยื่อตายใจ
ประการต่อมาคือทรัพย์สินเงินทองหรือการล้างหนี้ที่เขาได้ประโยชน์
เพราะฉะนั้นแนวทางการสืบสวนก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ
ที่จะทำให้นำตัวผู้ต้องหา
เนี่ยนะครับ ผู้ต้องสัยเนี่ยดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมและศาลเนี่ย
เชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยแล้วก็ลงโทษตามกฎหมาย
การชนะสูตรศพ โดยการผ่าชนะสูตรตรวจโดยละเอียดเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการของการรวบรวมพยานหลักฐาน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพยากฐานที่สำคัญ
เพื่อจะพิสูจน์สาเหตุการตายแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีพยานหลักฐานอย่างอื่นอีก
ที่ใช้ประกอบกันได้เช่น ร่องรอยการสนทนาผ่านทางออนไลน์การแชท
พยานบุคคลที่ยืนยันว่าคนสุดท้ายที่ไปเจอคือเจอใครเมื่ออย่างไรที่ไหนเวลาประมาณอะไร
ตรงเนี้ยสามารถจะตรวจสอบพิสูจน์ยืนยันกันได้ มีบางคดี ไม่พบศพนะครับ
ครับ แต่สารลงโทษอายการนำสืบจนศาลเชื่อปราศจากข้อสงสัยเช่นยกตัวอย่างในประเทศไทย
คุณหมอเนี่ยที่เป็นผู้หญิงนะครับเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมถูกชำแหละศพ
ปรากฏว่าถูกกระทำโดยคุณหมอที่เป็นสามี ภาพที่ตำรวจสามารถจะไปสืบสวนเอามาได้เนี่ย อืม
พบภาพครั้งสุดท้ายคือคุณหมอที่เป็นผู้ชายประคองภรรยาที่เป็นคุณหมอเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็หายไปสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วมีแต่คุณหมอผู้ชายออกมา
ขึ้นมา พบชิ้นส่วนคือกระบังลม กระบังลมเนี่ย ครับ
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของผู้เสียชีวิตคือคุณหมอ
ปรากฏว่าไปตรงกันกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอผู้หญิงที่เสียชีวิต
หลังจากนั้นก็ให้ผู้เชี่ยวชาญยืนยันมีการสอบนะครับ
พบว่าถ้ากระบังลมเนี่ยออกมาจากชิ้นส่วนร่างกายของมนุษย์แล้วเนี่ย
ยืนยันได้ว่าเสียชีวิต การสืบสวนของตำรวจการรวบรวมพยานหลักฐานนำสืบชั้นที่ศาลนะครับ
ประติดประต่อเรื่องราวจนศาลนะเชื่อสุดท้ายศาลลงโทษคุณหมอที่ชำแหละศพภรรยานะครับ
คดีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการสืบสวนและสอบสวนเช่นกันครับ
คือแม้ว่าศพจะเผาไปแล้ว ไม่ได้มีการชันสูตรอย่างละเอียดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้น
แต่มาสงสัยณปัจจุบันตรงนี้เนี่ย แสดงว่าเราก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้
สำหรับคนที่สงสัยถ้าสงสัยทางแอมเขาใช่ไหมฮะ
ว่าคนที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ของเคสคุณก้อยเนี่ย
เคยเจอแบบไหนเคยมีกรณีอะไรกันบ้างเคยยืมเคยให้
เคยเล่นวงแชร์ไปเจอเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ตอนที่เขากำลังวูบแล้วเขาเสียชีวิตไปอยู่ไม่อยู่อย่างไร
อันนี้ ทางอาจารย์กฤษณพงศ์มองว่าถ้าในเชิงของ ของคดีอาชญากรรมเนี่ย
ถ้าสามารถสืบสวนสอบสวนจนมีหลักฐานว่าเขาเกี่ยวพันธุ์เนี่ย
อันนี้ก็สามารถเอาผิดได้ ยกตัวอย่างนี้นะครับ
สมมุติการตรวจค้นบ้านไปเจอขวด
ตรงกันกับตัวผู้ต้องหา ตำรวจสามารถสืบเส้นทางในการซื้อ
สายนายมาได้อย่างไรหรือไม่ว่ามาจากใครณช่วงเวลา
ตั้งแต่ไล่ย้อนกลับขึ้นไปครับถ้าสามารถจะตรวจสอบเส้นทางได้
ว่ามาอย่างไรได้มาอย่างไรมีพยานยืนยัน ตำรวจสามารถ
เรากันไว้เป็นพยาน ทุกอย่างเรื่องนี้จะประติดประต่อเรื่องราวได้
ทั้งหมดครับแล้วก็จะไปตรงกันกับว่าทำไมเขามาใช้คนนี้ช่วงเวลานั้น
อะไรยังไงอืมซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเขากำลังทำอยู่ครับอ่า
อันนี้ต้องถามทนายเดชาเลย คุณแด้ คุณแด้นี่เป็นเป็นสามีของ
ของคุณแอมหลังจากที่เลิกกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจ
นะฮะแล้วคุณแด้ก็เสียชีวิตเหมือนกันก่อนจะเกิดเหตุของคุณก้อย
ครับ คือตำรวจเนี่ยไปได้หลักฐานก็คือไอ้ขวดสายนาย ที่ทางแอมเนี่ย ครับ
เขาเอาใส่ถุงดำแล้วไป ฝาก อ่าไปฝากวัยรุ่นแถวบ้านเอาไว้ เอกสารการ ตาย ครับ
สุดท้ายเขาก็เอาไปให้กับตำรวจ ครับ ตรงเนี้ยตามรายงานของตำรวจบอกว่า
เนี่ยเขาบอกว่าเอาละมันเจอในบ้านของแด้ก็จริงอืม
แต่มันไม่ได้เจอในตัวเขาเนี่ย คือไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันมันต้องมี
หลักฐานขนาดไหนถึงจะเอาผิดใครสักคนหนึ่งว่า ไปวางยาเขาตายได้
คืออย่างนี้ หลายหลายท่านเนี่ยมันติดตามโซเชียลเนี่ย
ก็ตัดสินไปแล้วว่าแอมเนี่ยผิดคราวนี้หลักกฎหมายในประเทศไทยมันระบบ
กล่าวหาครับวิอาญามาตราสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย
บอกว่าจะลงโทษใครเนี่ยจะต้องแน่ใจนะฮะ
ว่าจำเลยเนี่ยกระทำความผิดตามฟ้อง โดยปราศจากข้อสงสัยอันสมควร
อืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตอนเนี้ยคนตายเนี่ย
มีอยู่แล้วศพ นะนะครับแต่ถามว่าใครเป็นคนฆ่าเขาล่ะ
อ่า ประจักษ์พยานก็ไม่มี แล้วจะไปเอาพยานแวดล้อมใกล้ชิดอะไรที่สามารถจะเชื่อมโยงจนศาลเชื่อได้
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะแต่ถ้ามันมีช่องว่าง
ว่าถึงแม้จะมีไซยาไนท์มีอะไรต่างๆพฤติกรรมดูแล้วเนี่ย
คนนี้น่าจะเป็นคนร้าย นะศาลก็ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลย
เพราะฉะนั้นการที่จะไปพิสูจน์ความผิดอย่างคดีแบบนี้เป็นเรื่องยาก
ยกเว้นว่าตำรวจเราเก่งมากจนสามารถเชื่อมโยงจนอ่า
ไม่มีอะไรที่มันขาดเป็นช่องว่างเลยอันนั้นศาลก็จะลงโทษ
แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเรื่องยาก นะครับ อืมอ่าถ้าถ้าเอาคดีคุณก้อยก่อน
อย่างคดีคุณก้อยเนี่ยทนายเดชาว่าไปไปได้ขนาดไหน
สำหรับ คือคือที่ผมติดตามข่าวแล้วได้คุยกับคุณระพีใช่ไหม อ่าคุณระพี
พยานหลักฐานคิดว่าน่าจะพอสมควร อืมแต่มันก็มีช่องว่างไง ยังไง
อ่าก็มันไม่มีเห็นว่าไปเอาอ่าวัตถุอันตรายไซยาไนท์เนี่ย
ให้กับผู้ตายกินตอนไหนยังไง คือตรงเนี้ย

คือในผลชนะสูตรของของศพของคุณก้อยเนี่ย
พบว่ามีสารนี้ในร่างกาย
ใช่ไหมแล้วก็บอกระบบ

ใครล่ะใครเป็นคนเอาให้เขากินอะ

มันก็ต้องไปหาพยานประจักษ์พยาน

ถ้าไม่มีคุณก็ต้องเชื่อมโยงให้เห็นว่า

นะครับนะอันนี้ประเด็นแรก
อันที่สองก็ดูจากแนวคำตัดสิน

ปริมาณของวัตถุอันตรายที่อยู่ในร่างกายเนี่ย
มากแค่ไหนยังไงก็ต้องให้อย่าง
หมอหมูเนี่ยเป็นคนเบิกความยืนยัน

ถ้าเกิดไม่เยอะศาลฎีกาก็ตัดสินว่า

ก็แค่เจตนาทำร้าย
แล้วต้องดูอีกว่าเขามีโรคประจำตัวไหม
หรือว่ามันเป็นตายเพราะอะไรยังไง

คือมันต้องต้องอยู่กับปริมาณด้วยเหรอครับคุณหมอ

เป็นข่าวที่ออกมาทางสื่อ
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้ออกมายืนยัน

นะครับในเบื้องต้นเนี่ยคือตรวจพบว่ามีสารไซยาไนด์อยู่ในร่างกาย ครับ
อันที่สองต้องตรวจหาปริมาณสารไซยาไนด์
ว่าตกลงสารนี้มันมีมากเพียงพอ

สารที่ได้รับเข้ามาเนี่ยมันรับผ่านทางใด
เพราะว่าจริงไซยาไนท์เนี่ยมันสามารถที่จะเข้าได้ทางจมูก
หรือทางการสัมผัสหรือทางการกิน
เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบให้ได้ตรงนี้
พอเราได้ตรงนี้ชัดเจนนะครับว่าปริมาณเพียงพอ

ก็จะสรุปนะครับสาเหตุการเสียชีวิตออกมา
ซึ่งจะเป็นรายงานการผ่าชนสูตรศพที่ต้องรออยู่ตอนนี้นะครับ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือเสียชีวิตจากสายนาย
ในขณะเดียวกันใบที่เขียนเมื่อครู่นี้ที่เราเห็นเนี่ย

ซึ่งออกในเบื้องต้นเป็นหัวใจล้มเหลว

ซึ่งตอนนี้ข้อมูลเป็นข้อมูลทางสื่อแค่นั้นเองว่า

คือต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียด
ผลที่จะออกมาว่ามีมากน้อยขนาดไหน
เข้าไปทางไหนยังไงอีกใช่ไหมฮะ

ที่ตอนนี้แอมเป็นผู้ต้องหาโดยตรงในคดี ครับ

เอาละมีสารสายนายแต่มีมากน้อยขนาดไหน
เข้ามายังไง เข้าทางไหน

ว่าว่าอะไรนะ แอมเขาให้ ใคร
แอมเขาไปใส่น้ำใส่อาหารอะไรให้กิน
ที่ไหน หรือให้ดมหรือเปล่าหรือที่ไหนยังไง
มีใครเห็นบ้าง ไอ้หลักฐานแค่นี้ไม่พอเหรอที่ว่ากล้องวงจรปิดเห็นเขาเดินไปเดินมาเขา เอาออกไปเลยเอาทรัพย์สินของ
คือกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าเขาไป พบกับ ผู้ตาย
อ่าใช่อ่า คุณก้อยขับรถมาแล้วก็จอดรถแล้วก็ขึ้นรถคุณแอ มไป นะ ขโมยทรัพย์สิน

คุณก้อยลงไปปล่อยปลาคนเดียวแล้วก็วูบ อ่า
แอมก็ลงไปดูหน่อยหนึ่งเอามือถือเข้ามา

ก็เห็นอยู่แค่นั้นแหละ
เห็นอยู่แค่นั้นนะว่าโอเคพบว่าผู้ตายใกล้ตาย
ก็ไม่ไม่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็หนีแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไป

เข้าหลักไหมฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน ก็

ต้องสืบให้เห็นว่าก่อนตายเนี่ยวางแผนกันมา
วางแผนที่ไหนเตรียม สารพิษที่ไหน

เพราะคุณไปแจ้งข้อหาเขาว่าไต่ตรองเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าวางแผงกันที่ไหน
นะครับแล้วมาเจตนาฆ่ากันตรงไหน
อะไรยังไงก็ต้องไปไปนำสืบให้ได้

อันนี้เป็นหน้าที่ของบิ๊กโจ๊กต้องไปดำเนินการ

แต่ถ้าเป็นกรณีของคนอื่น

แล้วเขาสงสัยเนี่ยอันนี้จะยากกว่าใช่ไหม

อย่างที่อาจารย์หมอพูดอะ จะไป ครับ
จะรู้ได้ไงมันศพไม่มีหรือว่าจะวิเคราะห์แค่ภาพ ศาลจะเชื่อไหมดูภาพอย่างเดียว
มีภาพเหลืออยู่นะครับอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ไงแต่ก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจนะ ตำรวจไทยเก่งอยู่แล้วนะผมผมเชื่อมั่นนะ
ผมขอพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ
แม่ หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าเอาอย่างนี้แอมจะหลุดคดีไหมเนี่ย
คดีอื่นเนี่ยไม่รู้แต่คดีของคุณก้อยเนี่ย ครับ

พักครู่เดียวฮะอีกสักครู่กลับมาครับ

ฟังไล่เรียงกันมาเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของ
มูลเหตุหรือว่ารูปคดีเนี่ยนะ
ถ้าเป็นเคสอื่นที่ไม่ใช่ของคุณก้อยยาก

ถ้าข้อหาจะไปให้สุดไปเลยเนี่ย
ถึงสุดเลยเนี่ยหลักฐานต้องแน่น
ต้องแน่นแล้วก็อย่าให้มันมีช่องว่าง
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคนที่เอา สารพิษเนี่ยหรือไซยาไนด์เนี่ย ครับ อืม
ไปเข้าสู่ร่างกายของผู้ตายเนี่ยคือผู้ต้องหาในคดีนี้

เพราะคุณแอมเขาปฏิเสธอยู่เขาปฏิเสธทุกอย่างเลย
ทนายก็ปฏิเสธด้วย ช่วยกันเลยทั้งทั้งทั้งลูกความทั้งทนายช่วยกันอะ ทนายเขาก็บอก
อันนั้นถือว่าเป็นหน้าที่ของทนายเขาหรือเปล่า
อันนั้นเขาทำเขาทำ ถ้าถามผมผมว่าทำหน้าที่เกิน
เขาเรียกเหมือนจ่ายร้อยทำทำหมื่นอะ ประเภทนั้นอะ
อย่างนี้คุ้มใครจ้างคุ้มเลยเพราะว่าแกทำเกินหน้าที่
ทนายเดชาผมถามจริงอันนี้ในแง่ทนายความนะ โดยปกติแล้วทนายความเนี่ย
เขา โดยหลักเนี่ยช่วยผู้ต้องหาลูกความของเราเนี่ย
ให้พ้นผิด หรือว่าให้จากหนักเป็นเบา หรือหรือถ้าก็รู้ว่าผิดแน่ๆเราครับคือคืออย่างนี้
เราจะทำคดีให้เขาไหม คือคือทนายที่มีจัญญบันเนี่ยนะ
เขารับว่าความหมดไม่ว่าคนดีคนชั่วอะไรรับว่าความหมด
แต่ต้องว่าความไปตามพยานหลักฐาน นะลูกความเราไปวางยาพิษ
แต่เราบอกไม่ได้ทำเลยคนในวงในวงจรปิดไม่ใช่ลูกความฉัน
อะไรเงี้ยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นทนายสายโจรไป อ่า
อาจารย์กิจสนพงศ์ฮะในแง่ของคดีที่เกิดขึ้นในขณะนี้
กรณีของคุณแอมเนี่ยตำรวจจะต้องดูจากแบบไหนอะไรยังไง
หรือว่าจะทำยังไงให้หลักฐานมันแน่นหนาได้ไหมครับ
จริงเราต้องเรียนว่าในการทำงานของตำรวจนะครับ
หลายคดีจะพบว่า จะไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดได้

แต่ไม่ได้วิ่งลงไปช่วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มีลงมีลงบันไดไปหน่อยนึงแล้วก็กลับขึ้นมา ครับ
พร้อมกับถือโทรศัพท์มือถือของผู้ตายเขา อ่า ครับ
ซึ่งภาพในส่วนอื่นผมเชื่อว่าตำรวจก็มี
เชื่อว่าตำรวจมีมากกว่านี้ คือแนวทางการสืบสวน
เขาจะทำงานนะครับ เขาจะเก็บทุกรายละเอียดนะครับ อ่า
เหมือนที่ทาง ท่านทนายเดชาบอกคือต้องให้ศาลเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัย
เพราะฉะนั้น ชุดทำงานก็จะต้องรวบรวมพยาฐานทั้งหมด
ก็จะมีหลายมุมหลายภาพหลายสถานที่เวลาความเชื่อมโยงทั้งหมด
เพียงแต่ว่าบางอย่างเปิดได้บางอย่างเปิดไม่ได้
สิ่งที่พูดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิดอาจจะไม่เป็นไปตามนั้น
การทำงานการสืบสวนจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าอะไร
เพราะว่า ระหว่างเราพูดคุยกันอยู่อย่างเงี้ย ผมก็เชื่อว่าทางทนาย
ผู้ต้องหาเองก็ดูอยู่ก็ต้องเก็บว่าคุยอะไรกันบ้าง
อ่านี่เขาดูอยู่นะอาจารย์เดชา ถ้าลูกความทำผิดก็บ่อยก็รับสารภาพ
เถอะถ้าดูอยู่อะ ครับ แต่แต่อาจารย์มองว่าคดีเนี้ย
ถ้าเป็นคดีหลักของคุณก้อยหรือว่าต่อเนื่องไปถึงเคสอื่น
ญาติเขาสงสัยเนี่ย ตำรวจน่าจะน่าจะหาหลักฐานได้

คือเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่เพิ่งเกิดมาไม่ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้น
การรวบรวมพยากฐานก็น่าจะมีความยุ่งยากน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคดีก่อนหน้านั้น
คดีก่อนนั้นแน่นอนครับหลายคดีเนี่ย
ศพมีการชาปนกิจไปแล้วการตรวจพิสูจน์อะไรทำไม่ได้แล้ว
แตกต่างกับคดีนี้ รวมทั้งคดีที่มีการ ผู้เสียหายเหยื่อเนี่ย อืมครับ
ถูกวางยาแต่ไม่เสียชีวิต ก็จะมาเป็นประโยชน์
ในการแนวทางการสืบสวนเช่นกันนะครับ ถ้าในแง่ของคนคนหนึ่งที่จะก่อ
คดีลักษณะแบบนี้ได้อะแบบหลายหลายคนเอายาพิษไปวางยา
ฆ่าหลายคนหลายคนหลายคนเนี่ยอย่างนี้เนี่ย
มันเกิดจากอะไรฮะ โดยหลักถ้าในคดีที่กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ
และพบว่ามีความเชื่อมโยงในคดีก่อน และจากการสืบสวนพบว่าเป็นคนคนเดียวกันทำ
ผมว่าหลักๆคือประสงค์ต่อทรัพย์สินเงินทอง อืม
ชักชวนเล่นแชร์ลงทุนปล่อยกู้
สุดท้ายนัดเจรจาขอเงินคืนก็เนี่ยรอบวางยา
หลักๆคือ ผมว่าเป็นความเห็นแก่ตัว อืม
คือต้องการได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
แต่ไม่สนใจชีวิตของความเป็นคนชีวิตเพื่อนมนุษย์
ซึ่งบอกว่าโหดเยี่ยมมากถ้าเป็นไปตามนั้นจริงนะครับ

ซึ่งเขายังปฏิเสธข้อหาอยู่นะฮะอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขา
คุณหมอหมูตอนนี้ทุกคนแบบกลัวหมดเลย

อย่างที่เราสรุปกันมาทั้งหมดเนี่ยคือก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับ
ว่าในกรณีนี้มันเกิดขึ้นจริง
หรือมีผู้ทำความผิดเป็นนางสาวคนนี้จริง
คือถ้าหลักฐานเชิงนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยพบสารนี้ในร่างของคุณก้อย
อันนี้ก็ต้องเรียนอีกข้อหนึ่งนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
สารเนี่ยที่ต้องบอกปริมาณด้วยเพราะว่ามันมีกรณีที่ได้รับโดยวิธีการอื่น
ก็จะมีสารสายนายอยู่ในร่างกายแต่มีปริมาณน้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตรวจก็เป็นการตรวจด้วยว่า
มันเป็นสารสายนายที่รับมาโดยการสูบบุหรี่
หรือเป็นการสารสายนายที่รับจากการที่มีใครตั้งใจหรือเจตนาให้ดื่มกินเข้าไป
แสดงว่าในชีวิตประจำวันรอบตัวเราเนี่ยมันก็มีสายนายอยู่แล้ว
มีได้มีได้เพียงแต่ว่ามีเล็กน้อยไม่ได้มีผลกับร่างกาย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่มีปริมาณมากเพียงพอ
ยังไม่เสียชีวิตในร่างกายได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของเจตนา
ของของอาจจะเป็นมีบุคคลอื่นนะครับมาทำ
หรือแม้กระทั่งคดีบางคดีเนี่ยนะครับ
ที่ไปเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปนเปื้อนก็มี

ในความจริงถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นจริงนะครับ

สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือณวันนี้เนี่ย
นะครับแน่นอนคือเราสังเกตเห็นได้ว่า

เราระวังยังไงคือนั่นแสดงว่า
คนเราสามารถไปหาซื้อสายนายได้ง่ายเหรอฮะ
สายนายเนี่ยถ้าตามข้อมูลนะครับ

มันเป็นสารเคมีซึ่งเป็นสารเคมีที่มีการ

อุตสาหกรรมครับเหมืองแร่เหมืองทองนะครับ
อุตสาหกรรมที่เกี่ยวพลาสติกฟอกหนัง
และอีกหลายอุตสาหกรรมส่วนใหญ่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับ
แล้วก็ห้ามนำเข้า
ให้นำเข้าได้แต่ต้องแสดงนะครับ

ในกลุ่มพวกนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จะไปใช้
ก็คือกลุ่มที่เป็นสารตั้งต้นการผลิตยาบ้า
เพราะมันก็จะมีกลุ่มที่จะมาลักลอบขายในตลาดมืด
ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าที่ภาครัฐที่จะต้องไปกำกับดูแลนะครับ

เดินซื้อตามร้านขายยาทั่วไปอย่างนี้ไม่มีขายร้าน

การที่จะเอามาใช้ในอุตสาหกรรมต่างต้องสำแดงด้วย

แต่หลายคนบอก search อินเทอร์เน็ต search Google ก็มีขายเต็มไป
ในตลาดมืดในตลาดนี่เห็นไหมอาจารย์ธนิชาบอก เยอะแยะไป
เนี้ยมันก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายที่ต้องไปกำกับ
ดูแลแต่ในส่วนตัวนะครับตัว
การดื่มกินเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปกินรับประทานอาหารกับใครนะครับ ก็ต้องสังเกครับ เที่ยวผับเงี้ยทำไง

มันจะรู้ได้ยังไงฮะ แก้วต้องอยู่กับตัวเอง ไปนั่งดื่มไวน์ดื่มอะไรเงี้ยผม
ไม่ชอบด้วย เออ ยุ่ง กันสิน่ต้อง ระมัดระวัง นะครับ
ถึงว่าเมื่อกี้มามาถึงผมเอากาแฟให้ให้แก้วหนึ่ง

กับชีวิตเราที่จะป้องกันให้เราปลอดภัย

ประทานอาหารเนี่ยจะไปทานอาหารกับใครเนี่ยนะครับ ครับ

ซึ่งมันควรเป็นมาตรฐานไป คืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาผมจะหมดผมขอสุดท้ายดีกว่า
รู้พื้นฐานไปด้วยอาจารย์กฤษณพงศ์นะฮะหรือหมอหมูด้วย
ถ้าเรามีคนรู้จักหรือ

เนี่ยเหมือนกับหลายหลายศพที่เขาออกมาออกมา

รู้ได้ยังไงว่าการตายของของญาติพี่น้องเราเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วไม่ใช่ว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายแล้วก็เลยชาปนกิจกันไป
เราดูจากอะไรฮะที่ว่าไม่ใช่หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแน่อะไรดำหรืออะไรจุดสังเกตอะไรยังไง
ผมเอาสองข้อสั้นๆเลยนะครับ ข้อแรกถ้าเกิดร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่ๆเสียชีวิตกระทันหันขอนะครับขอให้ญาติทุกท่านเนี่ยส่งผ่าเถอะครับอย่าไปปฏิเสธการผ่า นะครับ อ่า อ่า
ยังไงส่งผ่าไว้ก่อน ส่งผ่าไว้ก่อนครับถ้าอยู่ๆแข็งแรงดีแล้วก็ ไม่มีโรคประจำตัวอะไรแล้วอยู่มาเสียชีวิตนะกับข้อที่สองถ้าเห็นผิดสังเกตนะครับสีผิวผิดสังเกตริมฝีปากผิดสังเกตเล็บผิดสังเกตอะไรที่ผิดสังเกตภายนอกเนี่ยนะครับ ก็คือเหมือนกับคนปกตินี่แหละครับถ้าเกิดเสียชีวิตใหม่ๆก็คือเหมือนกับคนที่มีชีวิตอยู่นี่แหละครับเพียงแต่ว่า ครับ ถ้าสีปกติต้องสีอะไรฮะ
ฐานจริงๆเนี่ยเอาผิดกับผู้ต้องหาได้แน่ ๆ ถ้ามีก็เอาผิดได้ แต่ถ้าไม่มีก็ก็อาจจะมีมูลพอฟ้องแต่จะลงโทษยาก คดีนี้คิดว่าแอมถ้าเป็นเคสอื่นเนี่ย ถึงตัวเขาได้ไหม ถ้าเขาถ้าเขาทำนะ สมมติสมมติถ้าเขาทำ เออ เราไม่รู้ ถ้าถ้า

ครับ เอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญมาคุยกันใหม่ นะครับ
วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยในแง่มุมคดีต่างนะฮะ
ขอบคุณทั้งสามท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี